นี่ก็อุบัติเหตุเช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมเหตุเกิดที่บริเวณแถวแถวฟิวเจอร์พาร์ครังสิตช่วงพหลโยธินขาเข้ากรุงเทพ
คือมันมีรถตู้โดยสารที่รับคนเพื่อเดินทางเข้ากรุงเทพแต่จู่ๆเกิดพุ่งชนท้ายรถบรรทุกจนแบบบาดเจ็บยกคันเลยค่ะ
แล้วคือผู้โดยสารที่อยู่บนรถบางคนก็คือติดอยู่แบบนี้
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการใช้เครื่องตัดถ่างนะคะเพื่อช่วยนำตัวออกมาก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณใกล้ๆกับศูนย์
การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตตำบลประชาธิปไตยในพื้นที่ปทุมธานีช่วงพหลโยธินขาเข้ากรุงเทพ
และรถตู้คันนี้เป็นรถตู้ที่รับคนเพื่อเดินทางเข้ากรุงเทพ
แต่ว่าระหว่างทางนะคะที่มีการขับรถเข้ามานั้นเกิดอุบัติเหตุพุ่งชนท้ายกับรถสิบล้อ
ซึ่งก็คือโอ้โหมีผู้โดยสารแบบบาดเจ็บยกคันแบบนี้แหละค่ะ
สภาพรถตู้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะคะ
ด้านหน้าคือพังยับเยินเสียบปักท้ายบริเวณใกล้กับรถสิบล้ออยู่แบบนี้
ขณะที่คนเจ็บทั้งหมดก็ส่งโรงพยาบาล
ทราบจำนวนคนเจ็บนะคะ สิบสอง รายเป็นชาย ห้า หญิง เจ็ด คน
ทีนี้หลังเกิดเหตุได้พูดคุยกับคนขับรถสิบล้อ
ก็คือคุณไพฑูรย์บุญชัยวัยห้าสิบห้าปีเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยขับรถบรรทุกปูนมาจากสระบุรี
แล้วก็กำลังจะไปส่งไซต์งานในพื้นที่พหลโยธิน เจ็ดสิบ
ส่วนตัวด้านของผู้โดยสารรถตู้ที่นั่งรถมาด้วยกันเนี่ย
ก็คือคุณนิรุธวัย สี่สิบสี่ ปีเขาก็เล่าเช่นกัน
เขาบอกว่าเขาเนี่ยขึ้นรถตู้มาจากพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ

เนื่องจากกลับจากเทศกาลปีใหม่กับภูมิลำเนาไง
ทีนี้ระหว่างเดินทางก็มีผู้โดยสารทั้งคันเนี่ยนะคะสิบห้าคน
ออกจากศรีสะเกดมาสักสองทุ่ม
ระหว่างทางคือหลับกันหมดเดินทางกลางคืนไงคะ
กระทั่งมาเกิดอุบัติเหตุพุ่งชนท้ายรถสิบล้อแบบนี้แหละ
ก็โอ้โหเจ็บยกคันเลยค่ะ

พอมาโดนเลยนี่พากันสะดุ้งแล้วบอกตะลุยกันหมดเลย อ๋อ

คนขับก็มีอาการง่วงแต่เขาจอดสองครั้งแล้วครับ อ๋อจอดพักสองครั้งแล้ว

แต่ต้นสายปลายเหตุเกิดจากอะไรกันแน่
ที่ทำให้เกิดรถชนแบบเสียบปักแบบนี้นะคะ
ยังไงก็ต้องตรวจสอบต่อไปซึ่งทางตำรวจสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์
ก็คงจะได้รวบรวมพยานหลักฐานหากล้องวงจรปิด

การเกิดขึ้นย่านตำบลประชาธิปัตย์นะธัญบุรีปฐุมธานีนะครับ